ครั้งหนึ่งมัสมันของเราเนี่ยกลายเป็นแบบว่าติดอันดับอาหารระดับโลกเลยนะฮะ
เขาเผยแพร่รายชื่อห้าสิบอาหาร ข้างทางที่ดีที่สุดของเอเชีย

อันดับแรกไข่เจียวปู
ปรากฏการณ์ไข่เจียวปูนี่เกิดขึ้นจากเจ๊ไฝเลยจริงเนาะ

ไข่เจียวนี่นึกออกได้แต่ไข่เจียวปูนี่แบบโอ้ว้าว

แต่ก็แปลกบางคนก็บอกว่าความแตกต่าง
ของเจ๊ไฝเขาตกพันห้าแล้วนี่จานหนึ่ง
ของเจ๊ไฝเขาใช้เตาถ่านแล้วเขาก็จุดไฟตลอด
แล้วก็ใช้น้ำมันร้อนแล้วค่อยแบบ
กระเลาะกระเลาะไปแล้วก็ ต้องรอกันทีสิบยี่สิบ

พี่เมย์ไปถ่ายมาเลยเนอะเคยไปถ่ายตลาดสดมาค่ะ
แกทำให้ดูคือมันใช้เวลามาก
แล้วใช้คนทำสองคนนะเจ๊ไฝแกจะเป็นคนตะล่อมก่อนคนแรก

แล้วก็จะมีพี่อีกคนนึงมาตะล่อมตะล่อมอีกแป๊บนึง

คือคุณอย่าไปแบบไปถ้ากินร้านเจ๊ไฝนี่ขอความกรุณาว่า

พี่กินตั้งแต่เด็กเลยอะร้านเจ๊ไฝเนี่ย
แต่ตอนนั้นไข่เจียวปูมียัง ตอนนั้น
มากแล้ว แต่ส่วนใหญ่ก็จะกินราดหน้ากุ้งราดหน้ากุ้งแม่น้ำ แปดร้อยบาทสตาร์ ห้าร้อยบาทเนาะเมื่อก่อนเรากินกันเนาะ ก็ยังว่าแพงกันแล้วเลย เมื่อก่อนกลายเป็นที่พูดถึงว่ามีปลาหมึกมีซีฟู้ดโปะโปะโปะโปะข้างหน้า
ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ของแกอย่างนี้อร่อย
แต่แกคัดวัตถุดิบหมดเนอะทั้งปูทั้งกุ้งทั้งแบบอาหารทะเลแต่ละอย่าง
มาแบบชิ้นใหญ่แบบสดเลย
เขาจัดอันดับมาเลยก็คือข้าวซอย
ตัวเองอ่านข่าวนี้ปุ๊บโอ้โหสี่ห้าวันฉันกินแต่ข้าวซอยจนลูกน้องประท้วง

จริง ฉันไปนั่งกินข้าวซอยไปกินที่วัวลายไปถ่ายรายการ เชียงใหม่นี่ใช่ไหม คุณไปทำอะไรที่เชียงใหม่มา
ไปกินฟ้าห้ามไปกินแบบตะลุยกินร้านข้าวซอยเออมันก็จริงเนาะ
แต่ละร้านมันไม่เหมือนกัน ไปกินคุณหมอครูซีนที่เธอเคยไปกินอะ ค่ะ อ่าอ่า
คุณหมอคูซีนอร่อย คุณหมอคูซีนไปกินฟ้าห้ามไปกินวัวลายอะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหมแม่
คุณเอกเขาซื้อจากทุกร้านมาให้กินอย่างงี้ไงอืมน้องก็อร่อยแบบว่า
แต่ละร้านเขาบอกว่าความอร่อยแม้กระทั่งหมี่กรอบอะหมี่กรอบที่ใส่อะ
แต่ละร้านไม่เหมือนกันนะบางคนใช้หมี่แบบหมี่เหลือง
บางคนใช้บะหมี่ไข่แล้วแต่ไข่ทอดหรือทุกวันนี้ก็มีนวัตกรรมใหม่นะ
หมี่กรอบของเขาอะไร้น้ำมันอืมวันนี้ข้าวซอยเนี่ย
เป็นอีกสิ่งอีกหนึ่งเมนูนะฮะที่เขาบอกว่ามีการใช้
เนื้อวัวแบบชั้นสูงเนื้อวัวแพงเนี่ยมาทำเป็นข้าวซอย
หมูคุโรบูตะเอามาทำเป็นข้าวซอยน่าจะเป็นซอฟต์พาเวอร์อีกอย่างหนึ่งของประเทศไทยแล้วล่ะ
สำหรับข้าวซอยแต่ความจริงเนี่ยข้าวซอยถ้าคุณไปกินทางพม่าก็มีนะ
มันเป็นอาหารที่สืบทอดมาจากทางพม่าแต่รสชาติก็อาจจะไม่เหมือนของเรา
นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ข้าวซอยก็ถือว่าเป็นอีกสิ่ง
อีกหนึ่งเมนูที่คนทั่วโลกก็พูดถึงกันว่าเฮ้ย มันเป็นอาหารสากลอะ
เวลาที่แบบชาวต่างชาติไปมาอย่างเมื่อก่อนแทนที่คนเมืองนอกเข้ามาเขาจะกินส้มตำ
กินผัดไทย ใช่ไหม อ่าแล้วก็ต้มยำกุ้ง อันนี้เป็นอะไรนะเป็น
ไข่เจียวปู แล้วก็ข้าวซอยแล้วมีอีกอย่างหนึ่งอะไร อ่า อีกอย่างหนึ่ง
ไส้กรอกอีสาน โอ้ อันนี้สตรีทฟู้ดต้องนึกถึงเลยเนาะ ไส้กรอกอีสาน
บางคนก็แล้วแต่รสชาติอย่างเธอชอบเปรี้ยวหรือไม่เปรี้ยว หนูชอบเปรี้ยว
ชอบเปรี้ยวเนอะ วันนี้ อืม หนูไม่ชอบเปรี้ยวหนูชอบที่เป็น เส้น กำลังดี
ฉันชอบไอ้เล็กที่เมื่อก่อนเขาขายลูกระบาดอะต้องไปกินที่ห้วยขวางอะ
เดี๋ยวนี้ลูกละสองบาทละ ดูสามแล้วมั้งยังอยู่ป่ะหาร้านนั้นไม่เจอ
เมื่อก่อนจะเป็นลูกเล็กอย่างนี้
แล้วแบบว่าต้องไปกินที่แถวห้วยขวางวันนี้แม้กระทั่งไส้กรอกอีสานเนี่ย
ก็ติดรายชื่อนะครับซึ่งถือเป็นเรื่องที่น่ายินดี
วันนี้คุณอนุชาบูรพชัยสิริเนี่ยรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมือง
เขาปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายรัฐมนตรีเนี่ย
เขาบอกเลยครับว่า ซี เอ็น Travel เนี่ยได้พูดถึงสามเมนูเนี้ย
ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดียิ่งอาหารไทยของเราเนี่ย
สร้างความประทับใจให้กับคนทั่วโลกสำหรับไข่เจียวปูเนี่ย
เป็นเมนูที่ได้รสชาติดีกว่าเมนูไข่ทั่วไปอืม
ส่วนผสมของไข่เนื้อปูกัญเชียงปูหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย
มันทำให้กรอบเนื้อนุ่มแหมที่อย่างนี้แองจี้ไม่เห็นจะเอามาไทยอินให้เห็นเลย
เนาะ เอามาตั้งโชว์หน่อยใช่ไหม จะเป็นฉันเนาะโถเป็นฉันจะเอาขึ้นมาตั้งให้เห็นว่ามันเป็นยังไง
พูดเองก็อยากกินเองอะ แล้วเวลาทอดเนี่ยมันจะนุ่มฟูหนาทาน

เขาบอกแม้กระทั่งพิศนุโลกก็มีข้าวซอย

เมื่อก่อนเขาใช้นมกันคุณแม่แต่พอนมมันแพง

เมื่อก่อนต้องใช้นมเพราะเป็นอาหารสืบทอดมาจากแนวอินเดียแนวแบบ
อิสลามมังสวิรัติของอิสลามอย่างนี้

ซึ่งเขาบอกมันมีส่วนผสมของซุปที่สำคัญเนี่ย

เครื่องแกงแต่ละจังหวัดแต่ละจุดแต่ละร้านเนี่ยก็ไม่เหมือนกันนะ
วันนี้ฉันเห็นไปคนเชียงใหม่เขาทำไปแล้วรู้ไหม

แล้วก็ใส่แบบว่าโอเควันนี้เอาแบบแพงหน่อย
ก็เอานำเนื้อเข้าจากออสเตรเลีย

มันไม่ใช่เป็นหมูของเขาแบบคนเชียงใหม่เองเขาก็คิด create ของเขานะที่แบบว่าในหนึ่งร้านอะขายข้าวซอยเมื่อก่อนเราต้องคิดแต่ข้าวซอยไก่ข้าวซอยเนื้อข้าวซอยหมู
เดี๋ยวนี้กลายเป็นข้าวซอยแห้งข้าวซอยสปาเกตตี้ มีสปาเกตตี้ปัดเป็นข้าวซอยก็มีนะฮะแล้วก็อย่างที่บอกกันว่า

แต่ตอนนี้อาจจะพบได้ในกรุงเทพเยอะที่สุดแล้วล่ะ
ก็ขอบอกเลยว่า

ก็ขึ้นชื่อแล้วน้อง สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม ข่าวใส่ไข่ เพิ่มเวลา